คุณผู้ชมมานี่ค่ะ ชวนไปกินหม้อไฟ ครับ
หม้อไฟยุนนานแบบเข้ากับอากาศช่วงนี้มากเลยคุณผู้ชม
นี่ค่ะ พาไป ดู นี่ โอ้ โอ้ดูจากชุดที่ใส่ก็น่าจะหนาวอยู่
ใช่ อากาศมันหนาวแบบนี้หม้อไฟต้องมาซดแบบร้อน
แล้วนี่นะในหม้อไฟเนี่ยเรียงกันแบบเก้าชั้น
มีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยบอกทีละชั้นไล่ไปเลย
เผื่อใครอยากชิมนะคะสามารถไปได้เลยอยู่ที่บ้านผาตั้งค่ะ
ที่ตำบลปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
คือก่อนจะไปกินเราพาไปชมวิวก่อนค่ะ ครับ
เราพาไปดูวิวแล้วก็พาไปเที่ยวให้มันหิวหิวก่อน
จุดตรงนี้นะ ทะเลหมอกที่มีตลอดปีคุณผู้ชม
ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยเพราะว่าอะไร
ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล
สูงประมาณแบบ สองพัน เมตร ก็เลยทำให้อากาศที่นี่อืมเย็นสบายค่ะ ครับ
เราไปคุยกับเจ๊เฟยเจ๊เฟยชาวจีนยูนาน
แล้วก็เป็นเจ้าของดาวล้อมเดือนรีสอร์ทร้านอาหารบนดอยผาตั้งเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะเขาบอกว่านอกจากจุดชมวิวอาหารจีนขาหมูหมั่นโถ
ที่รู้จักกันดีแล้วเนี่ยนะถ้าเกิดมานี่ดูรีสอร์ทของพี่

นี่เปิดประตูด้านนั้นไปนะ สวรรค์ชัด โอ้โห
ชัด ใช่ค่ะแล้วคือเขาบอกว่าเมนูร้านพี่เนี่ยมันก็รสมันก็เด็ด
เมื่อกี้พี่บอกขาหมูหมั่นโถไปแล้วใช่ไหม
ยังมีสุกี้หรือว่าหม้อไฟยูนานนี่แหละ
เขามีชื่อภาษายุนนะภาษาจีนด้วยนะคือหยุนหนานโฮโก
คนจีนเขานิยมกินกันยิ่งหน้าหนาวแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วไอ้สุกี้ที่เราว่าหรือว่าหม้อไฟยูนนานเนี่ย
มันมีอะไรบ้างอะ ต้องเห็นขนาดก่อน เออเขาห่อ

ใช่เดี๋ยวจะค่อยไล่เรียงค่ะ
เมื่อกี้ที่ดอมถามว่ามีเก้าชั้นเนี่ยเก้าชั้นมีอะไรบ้าง
เริ่มจากล่างสุดก่อนเลยเขาเอาผักกาดเขียว มารองนะ อ่า

ไก่ดำมันจะช่วยเรื่องแบบบำรุงสุขภาพ
แล้วถ้าเกิดยิ่งหน้าหนาวแบบนี้นะพี่เบิร์ตต้องจัด
ชั้นสามจะมีเผือกค่ะเผือกทำให้น้ำซุปเข้มข้นกลม

ใช่จะต้องมีหนังหมูแช่นิ่ม
จะต้องมีฟองเต้าหู้ แล้วก็มีแฮมยูนานหรือว่าเนื้อน้ำค้าง อืม
ส่วนชั้นที่เจ็ดก็จะเป็นพวกหมูชุบแป้งลูกชิ้นปั้น
และสุดท้ายข้างบนที่เห็นเหลือง เหลืองนั่นนะ
ไข่ม้วนท็อปอยู่ด้านบนค่ะ
นี่ใส่พวกไส้ ใส่หมูสับนะ
ปรุงรสด้วยเกลือกุ้ยช่ายน้ำขิงพริกไทยเครื่องเทศจีนอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ

เขาบอกว่าเขาต้องเคี่ยวจากกระดูกหมูให้มันกลมกล่อมให้มันหอมหวานค่ะ

หยอดถั่วลันเตาผักกาดขาวจากโครงการหลวงผาตั้งนะ
แล้วไม่ใช่อยู่ดีเดินไปถึงอ้าวหม้อไฟยูนานหนึ่งจัดมา
เพราะว่าแหมดอมบอกเครื่องปรุงแบบเข้มข้นขนาดนี้แล้ว
มันหลายขั้นตอน ต้องเตรียมตัวหน่อยต้องเตรียมของหน่อย
ใช่ค่ะหม้อนี้ไปแล้วก็กินกันได้ทั้งครอบครัวกินกันได้สิบคนเลยคุณผู้ชม
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเป็นชาวยูนาน
เมื่อก่อนเขาจะทำเมนูนี้เลี้ยงเฉพาะแขกคนสำคัญเท่านั้น

ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครไปเป็นแขกคนสำคัญที่ดอยผาตั้งนี้เนี่ยนะคะ
สั่งทานได้เลยร้านเจ๊เฟย์อย่าลืมจองล่วงหน้านะคะ
แล้วก็เราให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ข้างล่างนี้ค่ะ
เจ๊เฟยดาวล้อมเดือนอ้าวลองแวะไปเยือนดอยผาตั้งสักรอบค่ะ
แน่นอนคุณผู้ชมติดใจค่ะ